ไทยรัฐทีวีเกาะติดบรรยากาศกราบสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า วันสุดท้าย
ตามติดทุกนาทีแห่งความจงรัก
เก็บทุกบรรยากาศการรวมใจเพื่อพ่อ
กว่าคนสุดท้ายจะออกจากพระบรมมหาราชวัง
มาจากชุมพรค่ะ ขึ้นรถสิบโมงเช้า มาถึงสนามหลวงสองทุ่ม
เข้าต่อท้ายแถวนี้ทุ่มครึ่ง ค่ะได้เข้าไปข้างในตอนตีห้า
เรามาเพื่อท่านเราอดทนมาเพื่อมากราบท่านคือเราแบบทำทุกอย่างเพื่อท่านนะครับ ถึงมันจะเหนื่อยอดทนเพื่อท่านครับ
ติดตามในทุกช่วงข่าวไทยรัฐทีวี ตลอดทั้งคืนของวันที่ ห้า ตุลาคม